ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตซอลทีมชาติไทย
ก่อนดวลกับทางทาจิกิสถานในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบแปดทีมสุดท้ายคืนนี้นะครับ

คาร์ลอสเซซ่านำทีมกลับมาลงฝึกซ้อม
หลังจากที่ปล่อยพักหนึ่งวันนะครับ

แล้วก็เน้นไปที่ความแม่นยำการจ่ายบอลในเกมลุก

เกมนี้ทีมชาติไทยต้องรอเช็คทางรณชัยจุงวังสุข
ที่บาดเจ็บนิ้วเท้าส่วนคนอื่นพร้อมลงสนามนะครับ
นำโดยกัปตันอาร์มสุภวุฒิเถื่อนกลาง
ที่เคยยิงแฮททิกไปแล้วนะครับ
กับทาจิกิสถานในรายการนี้เมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ
ส่วนทีมชาติไทยเนี่ยมีสถิติดีกว่าในการเจอกับทาจิกิสถานนะครับ
พบกันมาสี่ครั้งแล้วก็เอาชนะไปได้ทุกครั้งเลยนะครับ